ทีนี้เรามาดูรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่าสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่คู่นี้นะคะ
ต้องบอกว่าเล่นใหญ่ไม่แพ้กันเลยสำหรับพี่แก้วอภิรดี
กับหวานใจหนุ่มในทหารผู้พันตอสวินชัยคุณผู้ชมค่ะ
ปีใหม่แบบนี้เขาไม่อยู่ที่นี่กันหรอกเขาควงคู่กันไปประเทศญี่ปุ่นโน่นนะคะ
จากจะใช้เวลาก้าวผ่านสู่ปีใหม่ไปด้วยกันที่แดนประดิบแล้วทั้งคู่เนี่ยยังพากันไปสัมผัสลมหนาว
ท่ามกลางหิมะขาวโพนอีกด้วยนะคะจะหวานขนาดไหนคุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันเลย
คือคุณแก้วเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม
ให้เราเนี่ยได้เห็นได้ดูไปพร้อมกันนะคะหนาวแบบนี้คนมีคู่เนี่ยไม่รู้หรอก
คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอกเขาว่าอย่างนี้ อบอุ่นดีนะ ใช่ไหมเพราะว่าแบบไปด้วยกันก็อบอุ่น
เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปเยอะเลยดิฉันว่าเยอะเลยคุณดูคุณแก้วสิ
อายุเท่าไหร่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังดูสาวอยู่น่ารักอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นภาพเก็บตกควันหลงจากเทศกาลปีใหม่
หลายคนได้หยุดพักหลายคนได้พากันไปท่องเที่ยวในต่างแดนบางคนอยู่ในประเทศบางคนอยู่ต่างประเทศ
เพื่อชาร์จพลังชาร์จความสุขแล้วก็กลับมาทำงาน
ก็นี่แหละนะก็ไปเที่ยวกันมาแล้วกลับมาก็พร้อมลุยทำงานกันต่อได้นะคะ